เตรียมความพร้อมเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
คุณผู้ชมสามารถออกไปใช้สิทธิ์ในการกาลงคะแนนเสียงได้
แต่ว่าการเลือกตั้งในครั้งต่อไปในปี สองพันห้า
ทุกคนจะมีโอกาสใช้สิทธิ์มากขึ้น

มีเวลานานขึ้นในการออกไปใช้สิทธิ์ไป
จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าจนถึง ห้าโมงเย็น
ค่ะ นะฮะติดตามพร้อมกันในคู่มือเลือกตั้งไทยรัฐทีวีครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ด้วยการขยายเวลาเลือกตั้งเพิ่มอีก สอง ชั่วโมง เป็น แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หรือรวม เก้า ชั่วโมง
การขยายเวลาจากเดิมที่ปิดหีบในเวลา สิบห้า นาฬิกา
ทั้งประชาชนและพักการเมืองต่างเห็นด้วย
เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาการจราจรติดขัด
จนทำให้หลายคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ทัน
โดยกรกตคาดว่าการขยายเวลา
จะเพิ่มตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่าทุกครั้ง
ที่เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า
แต่คราวนี้จะเพิ่มขึ้นได้ถึงร้อยละแปดสิบ
แต่ข้อเสียอาจจะตกอยู่กับเจ้าหน้าที่
ที่อาจจะเกิดความยากลำบากในการเตรียมงานมากขึ้น
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สามารถบริหารจัดการได้
เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เกิดความเหนื่อยหรืออ่อนล้าเกินไป
เวลาปิดหีบเลือกตั้งที่นานถึงเก้าชั่วโมงนั้น

เพราะมีหลายประเทศที่ปิดหีบการใช้สิทธิ์ลงคะแนน
ในเวลา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา
และ ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
สหรัฐอเมริกาปิดหีบการลงคะแนน สิบแปด นาฬิกา
แต่บางมลรัฐปิดหีบในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา
และญี่ปุ่น ปิดหีบการลงคะแนน ยี่สิบ นาฬิกา
สำหรับการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศ เก้าหมื่นห้าพัน หน่วย
เมื่อถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาปิดหีบ ยุติการหย่อนบัตรเลือกตั้ง
คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ก็จะเริ่มกระบวนการตรวจสอบ
นับคะแนนอย่างเปิดเผยที่หน่วยเลือกตั้ง
และประกาศผลการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งนั้นๆ
ครั้งนี้ประชาชนจะได้รับบัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียวเข้าคูหา
ได้กาเลือกผู้สมัครในดวงใจ
คาดว่ากระบวนการนับคะแนนจะเสร็จสิ้นโดยเร็ว
หรือทราบคะแนนของทุกหน่วยเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ
ในเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา เตรียมพร้อมกับไทยรัฐทีวีทุกวันกับคู่มือเลือกตั้งแล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจและจะได้พร้อมใช้สิทธิ์อย่างถูกต้องในการเลือกตั้ง ห้าสอง ในครั้งนี้